ไปดูเหตุการณ์โหดเยี่ยมที่เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชหน่อยนะฮะที่วัดท่าแพ นะฮะ
แถวนั้นก็จะมีสรรเขื่อนอยู่เป็นคลองท่าแพร
วันนี้ชาวบ้านตอนเช้าเนี่ยตกใจนะฮะไปเจอศพของมรรคนายกของวัด
คือเขาเป็นชาวเมียนมา ชื่อนายโอเล่อายุหกสิบสองปีแล้ว
ก็มาช่วยเหลือช่วยงานของพระช่วยงานอยู่ที่วัด
จนเขาขนานนามก็เป็นมรรคนายกของวัด

ถูกทิ้งอยู่ที่คลองตรงเนี้ยตรงสรรเขื่อนเนี่ย
ลักษณะคือท่อนล่างเนี่ยเปลือย ข้างบนเนี่ยมีเสื้อยืดอยู่นะฮะ
ตอนนี้คุมตัวผู้ต้องหาได้สามคนนะฮะ
คนสารภาพอีกคนนึงเนี่ยกันไว้เป็นพยานนะครับ

นายโอเล่อายุหกสิบสองปีนะครับ
นอนคว่ำหน้าอยู่ใส่เสื้อยืดแขนสั้นคอกลม
ท่อนล่างนี่เปลือยเปล่านะฮะ
ขมับซ้ายมีร่องรอยการถูกกระแทกด้วยของแข็ง

แล้วก็มีบาดแผลถูกแทงอยู่อีกหลายแผล
แล้วเอาศพมาโยนทิ้งน้ำเอาไว้
ตรงนี้เป็นสรรเขื่อนคลองท่าแพรติดกับวัดท่าแพร
ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ตอนที่ชาวบ้านเขาแจ้งเนี่ยตำรวจก็ไปดูกัน นะฮะ
เดินจากด้านนอกไปนะครับ
แล้วก็ไปถึงด้านในที่คือสรรเขื่อนนะฮะ
ตรงจุดนี้ฮะที่กู้ภัยก็ไปนะครับ

ชาวบ้านรู้ข่าวก็มาดูกันเต็มเลยนะครับ

มีกางเกงขายาวของผู้ตายตกอยู่นะฮะ

กระจายอยู่หลายจุดนี่กางเกงนะฮะ
มีร่องรอยการต่อสู้อยู่แถวนั้นด้วยนี่รอยเลือด

ตามทางเท้าตามท่อระบายน้ำ

เจ้าหน้าที่ก็ต้องนำร่างผู้ตายขึ้นมาก่อนนะฮะ

ต้องเอาเรือเข้าไปแล้วก็ไปเอาร่างผู้ตายขึ้นมา

ลักษณะเริ่มขึ้นอืดเล็กน้อย

น่าจะสักประมาณสิบชั่วโมง
ก่อนที่จะมีคนมาพบศพในเช้าวันนี้
นี่คือช่วงที่นำศพขึ้นมานะครับ
จากการสอบสวนเบื้องต้นนะครับ
พบว่าผู้ตายคือนายโอเล่อายุหกสิบสองปีเป็นชาวเมียนมา
ก่อนหน้านี้เขาทำงานเป็นลูกเรือประมง

เป็นลูกเรือประมงมายี่สิบกว่าปี
จากนั้นก็ขึ้นมาเป็นผู้ช่วยใต้กงเรือ
หลังจากนั้นสักสิบปีก่อนเนี่ย
นายโอเล่ป่วยนะฮะ
เป็นโรคเชื้อราขึ้นสมอง
ก็เลยทำให้ตาข้างซ้ายเนี่ยบอด
พอรักษาหายเรียบร้อยนะครับ
จนเชื้อราขึ้นสมองเนี่ยหายนะ

เขาก็ไม่ได้เป็นลูกเรือประมงแล้ว
ก็เลยมาขออาศัยอยู่ที่วัดท่าแพร
คอยช่วยเหลือพระที่วัดช่วยเหลืองานการต่างของวัดนะครับ
เรียนรู้งานต่างในวัดมาตลอดอะ

เจ้าวาดจนพระที่วัดเนี่ย

เห็นว่าไว้ใจได้ช่วยเหลืองานเป็นอย่างดี
ชาวชุมชนก็เห็นว่าเป็นคนดี

รู้จักเรื่องของเรื่องราวทางพุทธศาสนาเป็นอย่างดี
จนได้เป็นมรรคนายกวัด

คือก่อนพบศพเนี่ยชาวบ้านกับพระลูกวัดบอกว่า
ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันอยู่เมื่อคืนนี้
แต่ไม่เอกใจว่าจะมีเหตุร้ายแรงอะไรเกิดขึ้น

จากการสอบสวนเบื้องต้นนะครับ
ตำรวจบอกว่าก่อนเกิดเหตุ

เขาตั้งวงดื่มเหล้ากันอยู่ใกล้ใกล้วัด แล้วนายโอเล่ ทีแรกก็นั่งคุยอยู่กับรุ่นน้อง
แถวนั้นนะฮะใกล้ใกล้กับวงเล่าก่อนจะเดินไปตักเตือนกลุ่มที่ดื่มเหล้า
บอกว่าให้เบาหน่อย เพราะว่าแถวนี้เนี่ยมันเป็นเขตวัด
ทำให้กลุ่มชาวเมียนมาที่นั่งดื่มเหล้าอยู่ไม่พอใจ
จับนายโอเล่ แก้ผ้านะฮะ แล้วก็รุมแทงรุมฟัน ใช้ของแข็งตีศีรษะ
ก่อนจะนำนายโอเล่ไปโยนทิ้งที่สรรเขื่อน
ท่าแพรที่เขาเป็นมรรคนายกอยู่
ตำรวจคุมตัวผู้ต้องสงสัยเป็นลูกเรือชาวเมียนมา
ได้สามคนนะครับท่านผู้ชมครับ สามคนนี้มาเช่าบ้านมาอาศัยอยู่ติดกับวัด
ก่อนจะนำตัวไปสอบสวนที่สพเมืองนครศรีธรรมราชนะฮะ นี่นะครับที่ตำรวจขยายผลไปเนี่ย
แล้วไปเจอสามคน กลุ่มลูกเรือชาวเมียนมา สามคนนะฮะเช่าบ้านอยู่แถวนี้ คือเบื้องต้นเนี่ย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

อีกครั้งหนึ่งนี่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเช้าวันนี้นะฮะ